ความเครียดเนี่ยนะคะเราก็คงจะเครียดเหมือนกันนะคะ
ถ้าหากว่าในชุมชนมีคนเร่ร่อนและวิกลจริต
แล้วก็อาจจะทำร้ายร่างกายเราได้ในวันใดวันหนึ่ง
อยู่ร่วมด้วยนะคะปัญหานี้ค่ะ
วันนี้เนี่ยรุนแรงเพราะว่าเกิดขึ้นกับคุณยายท่านหนึ่ง
อายุเจ็ดสิบหกปีถูกคนเร่ร่อนวิกลจริต
เตะทำร้ายอาการสาหัสค่ะ
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมดูภาพนี้
คือเดินมาคุณยายก็เดินกลางร่มอยู่ดี

คือต่างคนต่างจะไปที่ใดที่หนึ่ง
ก็ไม่คิดว่าจะมาทำแบบนี้
ก็ไม่ได้ระวังตัวอะไรถูกไหมคะมันเป็น

นี่ค่ะคุณยายท่านนี้อายุเจ็ดสิบหกปี

เตะเข้าที่กลางลำตัวคุณยาย

แล้วหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เดินไปต่อ
เดินไปแบบชิวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่คุณยายอนงนะคะ

ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล

เพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับใครอีกก็ได้นะคะ

เอาภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ทวงถามความคืบหน้า

เพราะว่าพฤติกรรมเข้าข่ายบุคคลอันตราย

ยังน่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าท่านอายุมากแล้ว
แล้วก็ถือว่าถูกใช้กำลังรุนแรงค่ะ
ถ้าคนเรามันอยู่ด้วยกันในสังคมมีคนแบบนี้
เราก็ต้องเอาไปไว้ในที่ที่เขาไม่ควรมาอยู่

หรือว่าถ้าถึงเขาติดยาหรืออะไรเขาก็ไม่ปกติ
แต่ตอนนี้อาการคุณยายภาพรวมก็ยังโคม่าอยู่
คือก็คือตอนนี้ยังไม่ทราบค่ะต้องไปที่

ควบคุมตัวได้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้นายพงศรสุวรรณศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ

แล้วก็มีประวัติคดียาเสพติดด้วยทั้งเสพทั้งครอบครอง
ตอนให้การกับตำรวจนะผู้สื่อข่าวบอกไม่สะทกสถานค่ะ
บอกตำรวจบอกเมาเหล้าขาว
แล้วเดินผ่านมาเห็นหน้าคุณยายคล้ายคู่อริ
เห็นหน้าคล้ายคู่อลิก็เคยเข้าไปขอเงินจะเอาไปกินเหล้าต่อ
แต่คุณยายไม่ให้ก็เลยเตะสั่งสอน

เหรอแต่จังหวะเตะนี่มันแป๊บเดียวมากเลยนะ ค่ะ ไม่รู้จักแกมาก่อน แล้วทำไม

ไม่ทราบครับ หน้าคุณยายไปเหมือนโจทย์เก่าตอนไหน นานยัง ไม่รู้ ตอนนั้นก่อเหตุไปเมาเมาเหล้าหรือเมายาหรือ ไม่รู้เลยครับ
เป็นอะไร แล้วไปกินอะไรมา มันจะเมาเหล้า สี่สิบดีกรีครับ สี่สิบดีกรี อะไรนะ สี่สิบดีกรีกินเยอะไหม ก็กักหนึ่งซัดทีเดียวหมดเลย อ๋อ ออกมาเจอคุณยายก็เลย เตะเลย

เนี่ยค่ะก็เจอข้อหาทำร้ายร่างกายสาหัสแล้วก็เมาสุรา

ขณะที่นายเอกพบเหลืองประเสริฐทีมงานสายใหม่ต้องรอดยืนยันบอกว่า
ปัญหาคนวิกลจริตเร่ร่อนเนี่ยอันตรายมากนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องดำเนินคดีให้เด็ดขาด
ไม่ใช่ยกเว้นเพราะว่าบางรายเนี่ย
ตอนทำมีสติครบถ้วนค่ะ
เนี่ยค่ะนะคะคดีนี้ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ โอ้โฮ เนี่ยค่ะ อะก็
อันนี้ก็ถือว่าเป็นภัยอีกอย่างหนึ่งในชุมชนเลยทีเดียวนะคะ